ดูคลิปนี้กันหน่อยแชร์กันว่าในโลกโซเชียลนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เข้าหน้าหนาวก็มีลานเบียร์กันเยอะ
แต่ทีนี้พอคนเข้าไปดื่มเข้าไปกินมีกาดคอยดูแล

ว่ากาดรุมทำร้ายนักดื่มเจ็บหนักเลย

แต่ว่าต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าไม่ได้เริ่มก่อน
แต่มีคลิปที่นักเที่ยวเขาถ่ายเอาไว้ได้
ว่ากาดไปทั้งดึงทั้งฉุดทั้งลาก
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนักดื่มนะครับ
เสื้อแล้ว แล้วมีอะไรกันไม่รู้แป๊บเดียว กระทืบเลย
ชุดนี้นะ ชุดนี้เลย
เข้าไปห้ามแล้ว
ผมเข้าไปห้ามแล้ว
นักดื่มที่ถูกลากอยู่แบบนั้นนะฮะคุณผู้ชม

ในพื้นที่มาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
จากคลิปนี้ก็มีคลิปอื่นที่
นักเที่ยวเขาสามารถถ่ายได้นะครับ
เขาบอกว่ากาดประมาณ สี่ถึงห้า คนกำลังมีเรื่องกับนักเที่ยวนะฮะ
มีจังหวะหนึ่งกาดได้หิ้วตัวผู้ชายคนหนึ่ง
ขึ้นมาจากพื้นลากถูแบบนี้
แล้วก็บอกว่าใครไม่เกี่ยวออกไป
แล้วมีเสียงเมื่อกี้ใครพูดอะไรไม่รู้กระทืบกระทืบเนี่ยนะฮะ
ท่ามกลางความแตกตื่นของนักเที่ยวรายอื่นนะครับ
เพราะว่ามีคลิปอย่างที่เห็นนี่อีกคลิปหนึ่งช่วงชุลมุน
แต่ภาพไม่ชัดเจนว่าใครเริ่มกันก่อนนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับกาดที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งกาดคนนี้กำลังไปพบกับตำรวจสพปลวกแดงนะครับ
คนนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ขณะที่ทีมกาด ห้าถึงหก คนกำลังดูความสงบเรียบร้อย
มีนักเที่ยวคนหนึ่งเมาคุณเมาแล้วไปเต้นอยู่หน้าเวที

และทีนี้ทางกาดก็กลัวว่าจะกระทบกระทั่งกับนักเที่ยวคนอื่น
ก็เลยไปห้ามจะบอกเขาแค่ว่าใส่เสื้อพี่กลับไปนั่งที่โต๊ะพี่

แต่ปรากฏว่านักเที่ยวนักดื่มคนนั้นโตเถียงกับกาดที่เข้าไปคุยด้วย
เขาก็เลยเข้าไปห้ามไม่ให้บานปลายขึ้นนะครับ
แต่ไม่รู้ตอนนั้นเก้าอี้ลอยมาจากไหน

กาดคนเมื่อกี้เขาบอกโอ้โหตรงหน้าผากผมเนี่ยเป็นรอยบุ๋มเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเกิดการตะลุมบ่อนจนมีนักดื่มเจ็บสองรายนะครับ
ยืนยันว่ามีพยานและคลิปบอกว่าทางกาดไม่ได้เริ่มก่อน

ข่าวที่ออกมาว่าฮิ้วคนเจ็บไปทิ้งไม่จริง
แค่นำตัวออกไปจากลานเบียร์เนี่ยเพื่อรอกู้ภัยมารับตัวนะฮะ
ก็มีลูกค้าจากหน้าเวทีครับ
เขาบอกพวกนี้พวกนี้เต้นเหมือนเต้นแบบเหมือนเขาเมาอะพี่

ก็เราก็เลยให้น้องคอยกัดคอยดู

หนึ่งหลักก็คือให้กาดคอยดูแล้วก็ ให้น้องที่รู้จักรู้จักกับเขาอะครับ

ผมแล้วผมเห็นเหตุการณ์ผมเดินเข้าไปผมบอกว่า

คำนั้นยังไม่ทันสิ้นปากเลยพี่ครับ

โดนตรงไหนพี่ นี่พี่
เห็นไหมที่เขาชี้ตรงหว่างคิ้วบอกหน้าผากบุ๋มเลย

แต่ทีนี้ฮะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักเที่ยวที่บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
นี่โทรศัพท์พูดคุยเขายอมรับว่าตอนนั้นเขาดื่มกันแล้วมีอาการมืนเมาเหมือนกัน
แต่ฝั่งเขาบอกไม่ได้เที่ยวไม่ได้เริ่มก่อนนะไม่ได้ก่อกวนใครนะ
นี่ก็เจ็บกันอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
เหตุเริ่มจากน้องชายเขาก็ไปเต้นหน้าเวทีตามปกติ

น้องก็ต้องผลักกลับไปเพราะน้องยังงงว่าทำไมต้องมาผลักอกกันด้วย

ผู้เป็นพี่เห็นน้องโดนทำร้ายก็เลยหยิบเก้าอี้ฟาดไปกลางวง

มาอีกทีมีคนช่วย

ส่วนตัวเขาเมื่อกี้เห็นอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมฮะ

แต่มองว่ากาดทำรุนแรงเกินไป

ต่างฝ่ายต่างก็แจ้งความเหมือนกันนะคุณนะ